ถือเป็นปรากฏการณ์เลยนะคะที่ สี่สิบสอง พรรคการเมืองใหม่
ประกาศสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้

นี่ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีค่ะ
เพียงวันแรกที่คสช.เปิดให้กลุ่มการเมืองใหม่ยื่นจองชื่อจัดตั้งพรรค
ปรากฏมีทั้งนักการเมืองหน้าเก่า นักการเมืองป้ายแดงแห่จับจองมากถึง สี่สิบสอง พรรค
ทั้งหมดล้วนประกาศตัวลงชิงชัยในสนามเลือกตั้งที่จะมาถึง
หวังเข้ามาเป็นทางเลือกใหม่แก้ปัญหาที่หมักหมมของชาติและประชาชน
แต่ถ้าว่าเมื่อพิจารณาจากตัวบุคคลกลับถูกตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ก่อนหน้า
อาจเข้ามาด้วยจุดประสงค์เป็นพักใหม่เพื่อใคร
อย่างพรรคพลังพลเมืองไทยที่มีอดีตสสพรรคพลังประชาชนและพรรคความหวังใหม่ร่วมก่อตั้ง
ขันอาสาเข้ามาแก้ปัญหาทางตันของประเทศจากความขัดแย้ง ความเหลื่อมล้ำ
ทำให้การเมืองเกิดความมั่นคง ก็ยืนยันเป็นคนกลางที่เชื่อมต่อได้ทุกพรรค
ไม่ใช่นอมินีของพักเพื่อไทยตามข้อกังขา
ที่น่าจับตาคือพรรคมวลมหาประชาชนที่มีนายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นหัวเรือใหญ่
และประกาศชัดหนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
แม้วันแรกจะไม่ได้เข้ายื่นขอจองชื่อจากที่ก่อนหน้านี้
นายธานีเทือกสุบรรณยืนยันหนักแน่นว่าตั้งพรรคแน่
แต่ผมยืนยันว่าผมจะไม่กลับไปเป็นนักการเมือง
ผมจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ต้องการมีตำแหน่งทางการเมืองใดทั้งสิ้น
ไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับใครไม่ไปเป็นนายกรองนายกไปเป็นรัฐมนตรี
ไม่เป็นแม้แต่สอสอไม่เป็นแม้แต่กรรมการพักการเมืองนะครับ
เพราะงั้นผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้
แต่ว่ายืนยันอีกครับว่าผมจะไม่ทิ้งความรับผิดชอบภาระหน้าที่
ในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยที่จะต้องรับผิดชอบบ้านเมือง
ยังไม่รวมพักเพื่อชาติไทยของนางอำภาพันธ์ธเนศเดชสุนทร
อดีตหลังบ้านบิ๊กรอสช ที่ไม่ปฏิเสธหากพลเอกประยุทธ์
จะเป็นนายกที่มาตามรัฐธรรมนูลที่เปิดช่องไว้ให้
โดยวาดฝันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างฝ่ายปฏิวัติกับฝ่ายประชาธิปไตย
ขณะที่พักประชาชนปฏิรูปของนายภัยบูลนิติตะวัน
ที่ย้ำนักย้ำหนาว่าตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
อีกพักที่ถูกมองเป็นนอมินีของคอสชคือพักพลังชาติไทย
เพราะว่าที่หัวหน้าพักพลตรีทรงกรดทิพรัตน์เคยเป็นคณะทำงานด้านการปฏิรูปของคสช.
แต่ก็มีคำยืนยันจากผู้ร่วมก่อตั้งพรรคว่ามาร่วมกันทำการเมืองให้เป็นสีขาวเท่านั้น
เพียงแค่ออกสตาร์ทก็สร้างสีสันทางการเมืองได้ไม่น้อย
แต่เส้นทางนับจากนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของบรรดาพักการเมืองหน้าใหม่
ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะได้ใจประชาชนตามที่คาดหวังไว้หรือไม่